พรุ่งนี้เนี่ยสามสิบเอ็ดตุลาคมที่จริงแล้วเป็นกำหนดการเดิมนะครับ
ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนัดฟังคำตัดสินนะครับ
ในคดีน้องชมพู่คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะ
เราเรียกกันง่ายๆคดีลุงพลเนี่ยนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นมีรายงานว่าศาลครับ
อาจจะแจ้งเลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นปลายเดือนธันวาคม
เนื่องจากอยู่ในระหว่างการตรวจร่างคำพิพากษานะครับ
ไปติดตามรายละเอียดกันหน่อยนะครับจากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารครับ
นัดฟังคำพิพากษา คดีที่พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลครับ
แล้วก็ป้าแตนหรือว่า คุณสมพรหลาโพนะครับ
สองสามีภรรยาเป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองครับ
โดยมีการฟ้องนายชัยพลเนี่ยจำเลยที่หนึ่งนะครับ
ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควรนะครับ
มีอีกนะฮะทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีไว้ณที่ใด
เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีอีกข้อหาหนึ่งนะครับ ข้อหาที่สี่ครับร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ขณะที่จำเลยที่สองครับนางสาวสมพรป้าแตนเนี่ยนะครับตามความผิดครับฐานร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อันนี้ก็คือข้อหาเดียวกันกับทางลุงพลในข้อหาที่สี่นะครับ จากเดิมก็คือสามสิบเอ็ดตุลาคมวันพรุ่งนี้ค่ะ
ในเวลาสิบนาฬิกาศาลนั้นแจ้งเลื่อนการอ่านคำพิพากษานะครับ
จากเดิมกำหนดเป็นพรุ่งนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจร่างคำพิพากษาครับก็เลยเลื่อนออกไปตามกำหนดการใหม่บอกว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
อันนี้คือล่าสุดนะครับหลังจากที่ หลายคนก็จับตาครับคือในช่วงสามปีที่ผ่านมาค่ะ
ถ้าบอกว่าคดีฆาตกรรมไหนที่หลายคนอยากจะรู้มากที่สุดนะฮะว่าผลการตัดสินสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรเชื่อว่าคดีน้องชมพู่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ทางฝั่งลุงพลป้าแตนนะคะทางครอบครัวน้องชมพู่นะ คะทั้งพ่อทั้งแม่ก็เตรียมที่จะครับ
คือทุกฝ่ายก็จะมุ่งไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกันหมดแล้วล่ะ ครับ
ทีมข่าวผู้สื่อข่าวเองก็ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเอ่อถ้าถ้าไปดูทางฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าก่อนที่จะไปมุกดาหารเนี่ยเขาก็ไปที่สถูปนะคะของน้องชมพู่นะคะ
ก็ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกพ่อกับแม่มาจุดทูบคนละหนึ่งดอก
แกะนมเปรี้ยวซึ่งเป็นนมที่น้องชอบเอาไว้ให้แล้วก็บอกว่า
ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารไปรอคำตัดสินจากศาลในคดี
ให้น้องรอฟังข่าวดีนะคะส่วนพ่อก็บอกว่าเอานมเปรี้ยว
ซึ่งเป็นของที่น้องชอบมาให้แม่น้องชมพู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าทุกครั้งที่มาที่สถูปน้องก็จะบอกน้องเสมอนะคะ
ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของคดีส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับเวรกรรม
ของคนที่กระทำกับน้องสุดท้ายเขาจะรุ่มร้อนใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปเองค่ะ

แม่เอาไปมุกแล้ว อันนี้คือแม่มาบอกน้อง มาบอกน้อง เดี๋ยวแม่จะไปมุกดาหาร
ใช่จะไปรอฟังคำพิพากษาคดีน้องนี่แหละ
ก็จะมาจุดทูปบอกเมื่อคืนก็มาแล้วหนหนึ่ง

ถ้าถ้าเป็นทางธรรมหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับกรรมเวรอะไรพวกนี้
มันก็จะขึ้นอยู่กับจิตใจของคนที่ทำอยู่แล้ว

เขาต้องมีผลกรรมในใจเขาอยู่แล้วค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นอยู่
วันนี้อยากให้น้องได้รับความยุติธรรมไหมครับ

คุณผู้ชมค่ะซึ่งหลังจากที่ศาลได้ประกาศเลื่อน
การอ่านคำพิพากษาในคดี
ไปช่วงปลายเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเราก็ได้ไปพูดคุย
กับคนในครอบครัวของน้องชมพู่อย่างตาชาญ
หรือว่านายชาญหลาโพคุณตาน้องชมพู่นะคะ
ก็บอกว่าตลอดสามปีห้าเดือน
ก็รอมาตลอดว่าผลคำพิพากษาจะออกมาแบบไหน

เพราะว่าฝั่งจำเลยคือป้าแตนเนี่ย

ฝั่งโจทย์ก็คือพ่อน้องชมพู่นะคะ
ก็เป็นคนในครอบครัวกัน

คนเป็นพ่อก็รู้สึกไม่ดีอย่างแน่นอน
แต่ว่าตนเองก็ทำใจไว้แล้วส่วนหนึ่ง
ว่าอาจจะต้องมีคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่ง

วันนี้พอสารประกาศเลื่อนพิพากษาคดีออกไป
ก็ยอมรับว่าผิดหวังเพราะว่ารอมานาน
แต่ก็เคารพการตัดสินใจของศาล
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
สังขารของเราความเจ็บไข้ได้ป่วย

แต่เราก็อยากจะรู้จะเห็นว่าเออ
พอตัดสินออกมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น
เราก็จะได้สบายใจไป
แต่พอยืดอีกก็ยังรอได้
ก็ยังรอได้ถ้าหากยังมีชีวิตอยู่
ยังรอได้รอจนกว่าถึงว่า

ณแตหรือว่านายนารินหลาโพน้าของชมพู่
ก็เป็นอีกคนนึงที่รอคดีมากว่าสามปีห้าเดือนเหมือนกัน
คือเธอก็บอกว่าการที่สารจังหวัดมุกดาหารประกาศเลื่อนคดีออกไป
ก็ผิดหวังพอสมควรเพราะว่าเฝ้ารอมานานมาก
เพราะว่าตัวเองในอดีตก็เป็นคนหนึ่งที่ตกเป็นจำเลยสังคม
ที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องสงสัย
วันที่พิพากษาทุกคนก็จะได้รู้ความจริงกันว่าเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าสารจะเลื่อนออกไปตนเองในฐานะคนในครอบครัว
ก็สามารถรอได้เพราะว่าสามปีกว่าที่ผ่านมา
ก็รออย่างใจจดใจจ่อรออีกสักนิดก็ไม่เป็นไรค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ ลุงพล กับป้าแตนเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าพร้อมน้อมรับนะคำสั่งคำพิพากษาของศาล โดยทนายความ ค่ะ
ก็บอกให้ไปศาลตามนัดวันพรุ่งนี้นะครับ
คือทางลุงพลป้าแตนเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์นะครับ
ก่อนจะมีข่าวว่าศาลจังหวัดมุกดาหารนั้นมีการเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทั้งสองคนให้สัมภาษณ์
ลุงพลป้าแตนเนี่ยบอกว่าจะไปที่จังหวัดมุกดาหารครับ
ลุงพลบอกว่ารอวันฟังคำพิพากษานี่เขาสัมภาษณ์ที่จังหวัดสกลนครนะครับ
รอฟันวันฟังคำพิพากษามาระยะเวลาหนึ่งปียอมรับว่าช่วงแรกที่มีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อครับ
รู้สึกกังวลใจเพราะว่ายังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดี
แต่ว่าพอสืบพยานทุกปากเสร็จเนี่ยก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ
อยากพิสูจน์ตัวเองผ่านกระบวนการยุติธรรมครับ
แล้วก็ยอมรับว่าทุกวันนี้คิดถึงน้องชมพู่นะครับ
เพราะว่าเป็นหลานที่เคยเลี้ยงดูครับแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์อีกด้วย
จากนั้นพอช่วงสายวันนี้ก็เลยมีข่าวออกมาเนี่ยนะครับว่า
ศาลนั้นนัดเลื่อนฟังคำพิพากษาออกไปเป็นปลายเดือนธันวาคม
ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอลุงพลกับป้าแตนอีกครั้งครับคราวนี้
ลุงพลกับป้าแตนก็บอกว่าพรุ่งนี้คงไปศาลตามนัด
เพราะว่าคุยกับทนายแล้วนะครับยังไม่ได้รับแจ้ง
อย่างเป็นทางการว่ามีการเลื่อนฟังคำพิพากษาจริงไหม
ซึ่งตามขั้นตอนก็ต้องไปฟังศาลวันพรุ่งนี้ก่อนครับ
พร้อมกับย้ำว่าไม่กังวลและเฝ้ารอวันที่ศาลนั้น
จะมีการอ่านคำพิพากษานะครับ ไม่กังวลเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมลุงป้า นับถ้าจะว่านับย้อนหลัง นับย้อนหลังวันที่จะ เราจะได้ฟังคำตัดสิน ในศาลชั้นต้นเสียทีว่า สิ่งที่ลุงป้าเจอมาเนี่ย นะเราจะได้รับคำตอบ อะไรบ้าง นะครับ
ทางฝ่ายป้าแตนครับบอกว่า
พร้อมน้อมรับคำสั่งสารนะลุงพลก็บอกว่า ไม่เป็นปัญหานะ
ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้ต้องเจอฝ่ายของแม่น้องชมพู่นะครับ
เพราะส่วนตัวก็ยังคิดเสมอว่าเป็นญาติกันอยู่ตลอดนะครับ
ลุงมองนะลุงก็มองลุงก็มองเพราะว่าก็เราเป็นญาติกัน

ก็เขาก็ปกตินะเพราะว่าช่วงที่สืบพยานทุกคนก็จะใส่แมสปิดหน้า
มันก็มองเห็นแค่ดวงตาเราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรกับเรา
เราก็ทำหน้าที่ของเราคือการสืบพยานไปฟัง พยานแต่ละปากในการสืบพยานในในชั้นศาล
เห็นหน้ากันอะเห็นแต่ได้คุยกันไหมไม่ได้คุย ครับ
เราก็ไม่อาจทราบในตรงนั้นเพราะว่ามันก็อยู่ข้างในเพื่อนนะเนอะ
แล้วก็หน้าที่เราคือไปรับฟังจะเป็นออกมารูปแบบไหน
จะเลื่อนหรือว่าจะฟังคำตัดสินเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเข้าไปนั่ง
รอรับฟังพร้อมน้อมรับทุกอย่าง